คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของความเชื่อนะคะกับลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะ
น้องหลิวอาจารยาค่ะล่าสุดนะคะใส่ชุดไทยไปรำโอ้โหสวยงามมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันนะคะเนี่ยค่ะ

จะเดินทางไปรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

ที่วังนาคินคำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คือไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็แต่งกายแบบด้วยชุดไทย
สวมเครื่องหัวเป็นรูปองค์พญานาคสวยงามจริงๆนะคะพร้อมกับส่งคลิปช่วงที่รำถวายมายังบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนี่
ฟ้อนสวยมากจริงนะคะท่วงท่าการรำอ่อนช้อยยกนิ้วให้เลยค่ะ
โดยสาวหลิวนะคะบอกว่าที่มาของการรำถวายครั้งนี้นะคะเป็นเพราะว่าความตั้งใจที่จะมาขอพรโดยตรงเลยค่ะ
คือในเรื่องของงานเพลงนะคะโดยเฉพาะเพลงล่าสุดที่เธอเพิ่งปล่อยไปกับเพลงที่ชื่อว่าแค่นี้แหละคือเธออยากให้มันปังปังปังนั่นเองค่ะ
ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาอนุโมทนาสาธุพร้อมกับชื่นชมความสวยงามของเหล่าสาวริว

ออนุโมทนาสาธุกับสาวหลิวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ถือว่าสุดยอดจริงแล้วก็ท่วงท่าการรำอ่อนช้อนจริง
ใช่ค่ะก็ขอให้ปังสมใจนะคะ
แต่คือความสามารถของคุณหลิวก็คือการันตีอยู่แล้วนะ
ผลงานคุณภาพแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ